แล้วก็เหมาะกับยุคนี้มากเลยพี่นำวัสดุเหลือใช้มาประกอบเป็น
รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าคันนี้ค่ะ ปกตินี่โอ้โห
แต่นี่พี่ทำคนเดียวคุณผู้ชมดูสิคะ
นี่คือรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือรถอีวี

เท่ด้วยนะคะทำจริงวิ่งได้จริงขายจริงนะจ๊ะ
ใครสนใจลองตามมาฟังข่าวนี้ค่ะ
นี่ค่ะผลงานของคุณเสกสรรสุดแสนนะคะ

พี่เสกสรรเนี่ยเป็นเจ้าของร้านซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ
อยู่ในพื้นที่บ้านสะดาวตำบลตาดทองอำเภอเมืองยะโสธร
อะจุดเริ่มต้นไปมายังไงคะพี่

รถคันนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่
วัสดุหลักที่นำมาใช้ประดิษฐ์รถคันนี้ส่วนใหญ่

เป็นวัสดุเหลือใช้นะคะเช่นเศษเหล็กเศษอลูมิเนียมต่าง
นำมาประกอบเป็นตัวถังของรถ
เห็นไหมนี่พี่ชี้ให้ดูแบบนี้นะคะ
สามารถขับได้จริงขับไปไหนมาไหนได้เหมือนรถทั่วไปเลย
ก๊อฟเอาสักคันไหมอยากได้นะคะไม่ต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิง
ตอนนี้น้ำมันแพงใช่ไหมน้ำมันเนี่ยโอ้โหไปไกลเลย
รถคันนี้เขาใช้พลังงานไฟฟ้าจ้ะ
แล้วเป็นไงพี่วิ่งเป็นไงมั่ง
ใช้ความเร็วเท่าไหร่ใช้ความเร็วได้สูงสุดห้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
วิ่งได้ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้ง
บรรทุกน้ำหนักได้โอ้โหพี่เบิร์ต
เท่าไหร่ สบายเลยห้าร้อยกิโลกรัม
เฮ้ยได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เยอะนะนะคะ
โอ้โห ฮะ ไปทั้งครอบครัวก็ได้นะอย่างนี้นะ นะคะ
คุณเสกสรรบอกว่าคือรู้ไหมคะว่าไปเรียนรู้มาจากไหน
ครับ น่ารักมากเดี๋ยวนี้นะทุกอย่างท่องโลกอินเทอร์เน็ต
ความรู้หาได้หมดแล้วความรู้อยู่รอบตัวเราจริงนะคะ
เสกสรรบอกว่าไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมาจากอินเตอร์เน็ต
ลองผิดลองถูกลองทดลองดูนะคะ
เริ่มประดิษฐ์รถคันนี้มาตั้งแต่พฤศจิกา
ขออภัยพฤษภาคมปีที่ผ่านมามาเสร็จเดือนพฤศจิกายน
ใช้เวลานับดูกี่เดือนฮะสักประมาณห้าหกเดือน ครับ
หลังจากนั้นพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บลองเอามาขับเฮ้ยขับได้จริง
พอขับไปขับมามีคนเห็นคนก็ถาม

พี่บอกว่าตอนนี้เริ่มจะกลายมาเป็นธุรกิจแล้วนะคะ
เพราะเสนอขายคันละเท่าไหร่หกหมื่นบาท
บาทใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะคะ
เออประดิษฐ์จริงขับได้จริงนะคะ
ต่อการชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้สักประมาณ สามสิบ กิโล
โอเคล่ะวิ่งแถวนั้น เออ ไปซื้อของซื้อของ ซื้อแกงไม่ต้องแรงก็ได้
เออ ใช่ไหมนั่งกันสองคนชิวเปิดประทุน